มาดูเรื่องของแท็กซี่กันหน่อยค่ะมีอีกแล้วนะคะ
คือเวลาขึ้นรถจริงไม่ต้องถามนะคะว่ากดมิเตอร์หรือเปล่า

จริงมีผู้หญิงคนนึงค่ะเขาก็โพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเชียล
เขาเรียกแท็กซี่จากหมอชิดจะไปเคหะบางพลี

เขาก่อนขึ้นเขาก็ถามแล้วนะว่ากดมิเตอร์ไหม

แต่พอนั่งจริงไม่ยอมกดมิเตอร์
แล้วก็จะคิดเงินเธอแบบเหมาจ่ายแล้วก็คิดแบบแพงด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปดูคลิปนี้ที่เธอถ่ายเอาไว้นะคะ
เองจะหักลุงใช่ไหมลุงพูดคำเดียวลุงไม่พูดมาก งั้นลุงก็เอาเงินเงินมาคืนอันนี้มันห้าสิบกิโลมันแค่สามร้อยเอง

ใช่ไหม

เอาเงินค่ารถแล้วลุงโกงไปทำไม หกร้อยไม่

เอาไปถามใครก็ดูดิมึงจะเอาเงินคืนได้ไง
มิเตอร์ลุงก็ไม่กด แล้วลุงบอก

อันนี้มันยังไม่ถึงเลย

เอง

เงียบ อย่างนี้ลุงก็โกงอะ

ไม่มีปัญหา มีปัญหาเงียบ เงียบเลยลุงเป็นคนพูดเองนะ

พอบอกให้กดมิเตอร์ลุงก็ไม่กดอะไร

พอบอกลุงกดมิเตอร์หน่อยลุงกดมิเตอร์หน่อย
ลุงบอกว่าอะไรลุงบอกว่าจะหาเรื่องเหรอ

เนี่ยค่ะก็ผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง

แล้วก็เป็นผู้หญิงที่นั่งอยู่ในรถนะคะ
เขาบอกว่าเขานั่งแท็กซี่จากหมอชิด

แล้วก็รีบยกกระเป๋าของเธอขึ้นรถ

ขับไปถึงทางด่วนแท็กซี่บอกว่าขอค่ารถ
เธอก็ยื่นให้ร้อยหนึ่งนึกว่าค่าทางด่วนไง

แต่แท็กซี่บอกว่าหกร้อย
เนี่ยค่าโดยสารทั้งหมดอะหกร้อย
เธอก็งงมาขอหกร้อยได้ยังไง
มิเตอร์ก็ไม่กดแต่เธอก็กลัวจะมีปัญหานะ
เธอก็ยื่นเงินให้ไปหกร้อย
ให้ไปแท็กซี่ก็ยังไม่กดมิเตอร์อีก

เราก็เลยให้คุณกิติศักดิ์นักข่าวของเราไปถามเรื่องนี้นะคะ
กับนางสาวดาวอทอยรำซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์ค่ะ
เธอก็บอกว่าเมื่อวานนี้เองเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เธอกลับมาจากจังหวัดอุทัยธานี

ตอนแรกจะนั่งรถตู้อยู่แล้วแต่ของเธอเยอะ
ก็เลยเปลี่ยนใจนั่งแท็กซี่ดีกว่า
คุณลุงขับแท็กซี่ก็มาเรียกมาเรียกให้ขึ้นรถ
เธอก็บอกว่าจะไปเคหะบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะไปไหม

แต่พอขึ้นไปแล้วเนี่ยเบื้องต้นตอนแรกเลยรถเก่ามาก
รถเก่าเลยไม่มีป้ายชื่อคนขับด้วยนะคะ

เธอก็ถามนะว่าทำไมไม่มีป้ายชื่อคนขับ
คนขับบอกว่าไม่ต้องกลัวไม่มีปัญหาหรอก
เนี่ยอยู่ขนส่งหมอชิดมายี่สิบปีแล้ว

เธอก็บอกคนขับแท็กซี่ว่างั้นกดมิเตอร์นะ
แต่คนขับไม่กดสักทีอะค่ะ

ขับไปถึงจุดจ่ายเงินบนทางด่วน
คนขับก็ขอเงินเธอก็ให้ไป
แต่คนขับบอกว่าขอหกร้อย
ทั้งค่าทางด่วนรวมค่าโดยสารด้วย
เธอก็เลยแย้งไปว่าอ้าวไม่เห็นกดมิเตอร์เลย

คนขับก็บอกว่าเดี๋ยวกดให้
เธอก็ยอมจ่ายเงินไปคิดว่าพอกดมิเตอร์
เงินขาดเหลือยังไงเดี๋ยวคุณลุงเขาคงทอนมา
อะไรแบบนี้นึกว่าคนขับแท็กซี่จะทอนมา

คนขับตอบกลับมา
ด้วยน้ำเสียงที่ไม่พอใจนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะมีปัญหาด้วยหรือไงเนี่ย

สุดท้ายแท็กซี่ขอโทษนะคะ
เธอก็บอกว่าเดี๋ยวไปรับพี่สาวด้วย

ตั้งใจจะไปแจ้งความกับตำรวจ

รับพี่สาวมานั่งสองคนให้ขับต่อไปอีกหน่อย

ข้างหน้ามันเป็นสถานีตำรวจย่อยบางเสาทง
ก็น่าจะรู้ว่าจะโดนไปแจ้งความ

การกองตรวจการขนส่งทางบกนายสุกรีจารุภูมิบอกว่า

รถแท็กซี่ที่อยู่ในคลิปนี้

ทะเบียนททหารลอลิง
กรุงเทพเป็นของบริษัท
สหกรณ์เจริญเมืองแท็กซี่จำกัดค่ะ

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้ว
ผ่านมาครึ่งปีแล้วเนี่ยค่ะ

ให้มารายงานตัวแล้วก็สอบปากคำ

แต่คนขับแท็กซี่ก็บอกว่าก็ตกลงกันแล้ว
แต่คนขับก็ยอมรับว่าทำผิดจริง
แต่บอกว่าก็ตกลงกันว่าจะจ่ายแบบเหมา
แล้วทำไมไม่ตอนแรกไม่เปิดมิเตอร์อะไปไปรับเหมาทำไมอะ อืม ผมถามผู้หญิงก่อนครับว่าจะให้เหมาหรือว่า กดมิเตอร์ ผู้หญิงเขาถามว่าถ้าเหมาเท่าไหร่ผมก็บอกหกร้อยรวมค่าทางด่วนแล้วรวมค่า ทางด่วนครับผู้หญิงเขาบอกว่าเหมาแล้วกันผมก็ขับไปขับไปไปถึงแยกบางนา อืม อ๋อ เลยเหมาไปเลย อืมแล้ว ขับไป
ผู้หญิงเขาก็บอกว่าคุณลุงกดมิเตอร์ได้ไหม กดเพื่ออะไร
ผมก็ถามเหมามาแล้ว หนูอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่
อ้าวถ้าหนูอยากรู้ราคาเท่าไหร่นี่มันขึ้นทางแล้ว มันมาเป็นสิบกิโลแล้ว
แล้วถ้าเกิดหนูไปแจ้งความจับลุงลุงก็แย่เลย
ลุงหนูบอกหักหักลุงทำไมหนูบอกว่ามาหก

แต่ว่าผู้โดยสารเขาไม่ได้บอกว่าแบบนี้นี่ใช่ไหม
ใช่ผู้โดยสารบอกแล้วว่าก็ถามคุณลุงแท็กซี่แล้วว่ากดมิเตอร์นะ

แต่แท็กซี่บอกก็ผมถามเขาก่อนว่าเขาจะกดมิเตอร์หรือเขาจะเหมา

แต่ยังไงก็ตามถึงจะตกลงกันแล้วว่าเหมาเนี่ยมันก็เหมาไม่ได้ไง

กรมการขนส่งทางบกก็ปรับไปนะคะ
ข้อหาไม่ใช้มาตรค่าโดยสาร
ข้อหาใช้รถไม่จดทะเบียนหรือหมดอายุ
รวมเปรียบเทียบปรับไปก็ สองพัน บาท ครับ
ส่งตัวไปอบรมกฎระเบียบและการให้บริการที่ดีสามชั่วโมง
พักใช้ใบอนุญาตขับรถหนึ่งเดือนค่ะ
จะไปเอาเงินเขาเนี่ยหมดทางทำมาหากินเลย
มันผิดตั้งแต่ไปถามผู้โดยสารแล้วล่ะว่าจะเหมาหรือว่าจะกดมิเตอร์
ใช่ยังไงขึ้นไปก็ต้องกดมิเตอร์ปกติ ใช่ครับ